ว่าเราย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีคดีอุบัติเหตุสะเทือนขวัญคนทั้งประเทศเกิดขึ้น
ซึ่งมีผู้โดยสารอยู่เต็มคันบริเวณแถวหน้ามเกษตร
ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดแล้วก็มีผู้เสียชีวิตรวมแล้วเก้าศพด้วยกัน
แล้วผู้เสียชีวิตนั้นร่วงลงมาจากโทเวมร่างไปคาอยู่บนสะพานลอยบ้างบนเสาบ้าง
บางคนก็แบบจำสภาพศพไม่ได้
มาเกือบเก้าปีผู้ตายผู้เสียชีวิตไม่ได้รับการเยียวยาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น
แต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนแพรวาเปลี่ยนชื่อเป็นบัวบูชาแล้วก็ไปแต่งงานกับอดีตคณะอนุกรรมธิการสนช.
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็แน่นอนผู้บาดเจ็บเขาก็เลยทวิตเตอร์ด้วยใช่ไหม
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือ
ขับไปชนรถตู้คันนี้แล้วก็รถตู้เนี่ยมันไปฟาดกับเสาเป็นเสาไฟฟ้าแล้วก็แท่งบารีเออร์
เนี่ยกระเด็นออกมาเลยนะคะ คนเจ็บ หกตายเก้าค่ะ คนเจ็บเต็มไปหมดแต่ตัว แพรวาตัวแพรวายืนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ตรงนั้น
เป็นรถตู้โดยสารสายธรรมศาสตร์บรังสิตอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาคือ

แล้วก็มีการทวิตไว้ทั้งหมดยี่สิบข้อความ
แต่อ่านแล้วสะเทือนใจที่สุดเลยก็คือ
อยู่ในรถตู้คันนั้นแต่เราไม่ตายอืมนี่ไงก็เลยกลายเป็นข่าวแล้วก็เมื่อวานเนี่ย
คุณตินตินวรรณยูมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเหล่าเพชรด้วยนะคะ
เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เราฟังแล้วอีกส่วนหนึ่งที่เป็นประเด็นขึ้นมาได้เนี่ย
ก็เพราะว่านักข่าวรถปลดทุกข์ลงพื้นที่ไปทำข่าวไปทำข่าวประเด็นอื่นนะ
แต่ปรากฏว่าไปเจอญาติของผู้ตายจากเหตุการณ์นี้ มาร้องเรียนมาบอกเล่าเรื่องราว
ความทุกข์ใจความตรอมใจที่มันเกิดขึ้น ทีนี้ ใช่ค่ะ ต้องทุกข์ทนกับความรู้สึกแบบนั้น เกือบ เก้าปี อืม
ทีนี้นี่แหละคุณจอมขวัญก็เลยสัมภาษณ์ ใช่พอมาออกรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญ
โอ้โหสังคมก็ให้ความสนใจขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันผ่านมาเกือบเก้าปี
ทำไมคนเจ็บและคนตายไม่ได้รับการเยียวยาแล้วทางด้านของแพรวาที่เปลี่ยนชื่อเป็นบัวบูชา
ยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามปกติเปลี่ยนชื่อไปแต่งงานกับอดีตคนดงคนดังอะไรก็ว่ากันไป
ยังคงเป็นแพรวาเก้าศพอยู่เหมือนเดิมนะฮะสำหรับผู้เสียชีวิตเก้าราย
เราย้ำให้คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งในรถคันนั้นมีทั้งผู้โดยสาร
ก็คือเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
หลายคนเหมือนกันนะฮะเราก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ประจำสำนักงาน
พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
ที่เพิ่งจบเพิ่งจบเป็นดรมาจากอังกฤษ
ก็คือดรศาสตราเช้าเที่ยงจำได้ใช่ไหม นี่ไง
รเป็ดโอ้โหอนาคตไกลแน่นอนนะครับ
แล้วก็คนที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ย
รวมทั้งหมดเก้าท่านด้วยกัน
รวมทั้งคนขับรถตู้ด้วย

คดีความต่อสู้กันมายาวนานทั้งคดีแพ่งและอาญา
เริ่มต้นที่คดีอาญากันก่อนนะฮะ
จำคุกสองปีแต่ให้แก้ระยะเวลารอลงอาญาเพิ่มขึ้นเป็นสี่ปี
แล้วก็ให้บำเพ็ญประโยชน์ปีละสี่สิบแปดชั่วโมง
ส่วนข้อหาใช้โทรศัพท์ขณะขับรถโจทย์ไม่สามารถชี้ชัดได้
สารจึงพิจารณายกฟ้องไป
แต่ว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเหมือนจะเล่นโทรศัพท์อยู่นะ
ใช่ค่ะคือคดีอาญาสิ้นสุดสุดท้ายคือ สิบเอ็ด พฤษภาห้าแปด
หลังจากนั้นสิ่งที่ต้องทำต่อก็คือเรื่องของคดีแพ่ง
ที่ต้องใช้คดีอาญาซึ่งเป็นคดีหลักในการดำเนินคดี
คดีแพ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้า
ตอนนั้นสารชั้นต้นในคดีแพ่ง
ได้มีการสั่งให้แพรวาแล้วก็จำเลยทั้งสามคน
ก็คือแพรวาพ่อแม่แพรวาส่วนจำเลยที่สี่
สั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายกับครอบครัวผู้สูญหายผู้เสียหาย
ครอบครัวของคนที่รอดชีวิตก็คือเป็นจำนวนเงิน ยี่สิบหก ล้านบาท
พร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปีนับตั้งแต่วันเกิดเหตุ
หลังจากนั้นสารอุทธรณ์อันนี้ในส่วนของสารชั้นแพ่งนะคะ
เมษายนหกสิบตัดสินบอกว่าให้แพรวากับจำเลยที่หนึ่งถึง
ชดใช้ค่าเสียหาย สิบเก้า ล้านบาท
และสุดท้ายค่ะ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาที่สุดแล้ว
สารดีกาซึ่งเป็นส่วนของชั้นแพ่งเนี่ยนะคะ
ก็ตัดสินให้แพรวากับจำเลยที่เหลือเนี่ย
ต้องชดใช้ค่าเสียหายกว่า ยี่สิบหก ล้านบาท
ให้กับครอบครัวของคนที่เขาเสียชีวิต

ส่วนจำเลยที่สี่ก็คือนายสุพิรัตน์
แต่ถึงตอนนี้ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครได้ค่าชดเชยเลยนะ
ไม่มีการได้ช่วยเหลือใดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย

โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะแม่นิงถวินเช้าเที่ยง

วิจัยหนุ่มอนาคตไกลที่ต้องมาจบชีวิตลง

หลังจากที่สูญเสียลูกชายไปค่ะ
หนิงในวัยเจ็ดสิบห้าปีก็ต้องทำงานหนัก
นั่งร้อยพวงมาลัยขายในตลาดหาเงินประทังชีวิตค่ะ ก็ได้เงินประกันรถไงของรถเก๋งอะที่เขาให้อะห้าแสนกว่าบาท
นะโถถ้าลูกฉันอยู่คงไม่ลำบากอย่างนี้ โถถ้าเป็นลูกเขามั่งจะทำยังไงอะ นี่ลูกฉันก็นะฉันฉันจะทำยังไงอะตายไปแล้ว ถ้าสมมุติฉันทำว่า เอาเอาเอาลูกฉันคืนได้ไหมฉันไม่เอาตังค์มันทำไม่ได้ แล้วมันก็
จากเป็นคุณแม่ของดร
ใช่คือคุณแม่ตอนช่วงที่เกิดเหตุแรก
บอกว่าฉันก็หวังพึ่งลูกที่เพิ่งจะเรียนจบกลับมา
ลูกเองก็ตั้งใจบอกว่าเรียนจบกลับมาจะมาทำงานเลี้ยงแม่
ใช่คุณแม่ก็มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญด้วยนะคะ

มันแลกไม่ได้หรอกกับชีวิตความสูญเสีย
ของลูกชายที่หายไปที่ตายไป
เพราะฉะนั้นอย่ายื้ออีกเลยอย่ายื้ออีกเลย
รับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจะดีกว่านะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่เป็นคนโพสต์ทวิตเตอร์ตั้งต้นเนี่ยแหละนะ
ก็คือนายวรรณยูเกตชูเนี่ยมาเปิดใจผ่านรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญด้วย
เขาบอกว่าเขาเสียเวลาอยู่สามปีในการรักษาตัว
นอนโรงพยาบาลกว่าสามเดือน
เดือนแรกคือเดินไม่ได้เลยนะคะ
ไม่มีใครมาเหลียวแลเลยด้วยซ้ำโดยเฉพาะคู่กรณีเนี่ย อืม
เป็นรักษาตัวจนหายดีเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่คะ
เดือนถ้าเอาเวลาแบบฟื้นตัวจริงก็ประมาณเกือบสามปีสามปีได้ครับ
แต่ที่ลุกขึ้นมาเดินได้จากเตียงพยาบาล

ปีที่ผ่านมาเหมือนผมว่าทุกคนญาติญาติเราเจอกันเราคุยกันตลอดว่า
มันไม่ใช่เรื่องเงินแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขแล้ว
ที่เราจะฟ้องร้องขนาดนั้น
คุณเสนอเงินให้เราแค่นี้กลับให้ผมไปนอนนิ่งบนเตียงสองเดือน
ไม่มีใครเอาหรอก คุณเสนอเงินให้แค่นี้กับแลกกับชีวิตคนไม่มีใครเอา
แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือเราการกระทำของฝั่งเขาอะครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าเราเขาเหมือนไม่ได้ใส่ใจ
ฟังแบบนี้แล้วแล้วเราจะทำอย่างไรได้บ้าง
เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เงินเยียวยาจากตรงนั้นไป
ทางด้านของนายธวัชชัยไทยเขียวซึ่งเป็นรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม
บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
หากสารมีคำสั่งให้ชำระค่าเสียหายแต่จำเลยไม่ยอมจ่าย
ซึ่งแน่นอนเหตุการณ์นี้จำเลยยังไม่ยอมจ่าย
ผู้เสียหายจะต้องไปยื่นคำร้องต่อสาร

จากนั้นต้องไปสืบทรัพย์จำเลยว่ามีทรัพย์สินที่ใดบ้าง
แล้วให้กรมบังคับคดีนั้นออกหมายยึดทรัพย
แล้วเอาทรัพย์สินนั้นไปขาย
แล้วก็มาชดใช้ให้กับผู้เสียหายทั้งหมดต่อไป
คือหลังจากที่สารมีคำตัดสินออกมาแล้ว
ในส่วนของคดีแพ่งตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
คุณบวกเวลาไปเลยสามสิบวัน
วันฝ่ายจำเลยต้องนำเงินมาชดใช้
ถ้าเกิดว่าไม่มาชดใช้เป็นหน้าที่ของฝ่ายโจทย์
จะต้องไปสืบทรัพย์แล้วคุณคิดดูดิต้องใช้เวลานะ
ยุ่งยากนะคะกว่าจะได้เงินมา
คุณชดใช้เถอะกับความสูญเสียของครอบครัว
ผู้เสียชีวิตที่เขาต้องอยู่อย่างช้ำใจ
แล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่โดยที่ปราศจากคนที่เขารักแล้ว
เข้าใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุ
แปลว่าเหตุที่ไม่ได้คาดคิดไม่ได้ตั้งใจ
แต่สิ่งที่คุณทำอยู่ละเลยไม่ใส่ใจคือความตั้งใจ
ถึงแม้จะเปลี่ยนชื่อกี่ชื่อแต่ว่าสังคมก็ยังจดจำคุณในเป็นแพรวาเก้าศพอยู่ดี
โอ้โหเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ